เปิดปากกับภาคภูมิ เออวันนี้นะคุณจัดการเออเอกสารเออโอนเงินแล้วทางเรามีนัดบินรอบนั้นแต่ทีเนี้ยพอถึงบินรอบนั้น

หลังจากนั้นถึงกำหนดบินก็ยังเลื่อนไป

แต่ในกรณีนี้เพจเขาก็ยังไม่มีการปิด
ก็ยังชักชวนคนนะให้เข้ามาเรื่อยๆ

เราไม่อยากให้คนอื่นจะต้องตกมาเป็นอย่างกรณีของเรา
เพราะขนาดในกรุ๊ปเรายังเรายังไม่ได้บิน

ใครสนใจไหมรายได้เท่านี้นะ

ทีนี้เราก็เข้าไปติดต่อ

แต่ด้วยความหวังของเราอะค่ะว่ามันเป็น
อยากมีรายได้อยากมีจุนเจือครอบครัว

นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันส่อเจตนาที่ไม่สุจริตนะครับ
แล้ววันนี้ก็เลยมาดำเนินคดีนะครับ
ในข้อหาฉ้อโกงประชาชนกับ พรบคอมนะครับ
นำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
โทษสูงสุดของการจัดหางานหลอกลวงเนี่ยครับ

ส่วนพรบคอมกับฉ้อโกงประชาชนเนี่ยห้าปี

วันนี้มีผู้เสียหายหลายสิบคนนะครับ
ต้องการมาร้องขอความช่วยเหลือนะครับ
แล้วก็เรียกร้องเกี่ยวกับเรื่องของการ
ดำเนินการกับผู้ที่ไปหลอกลวงเขา
แล้วจะได้เตือนภัยเป็นอุทาหรณ์กันด้วย

อีกหลายประเทศก็อาจจะมี
หลอกจะพาไปเรียนหนังสือที่ต่างประเทศก็มี
สุดท้ายเก็บเงินเข้าไปถึงเวลาจะเดินทาง

สูญเงินกันไปคนนึงเนี่ยหลายหมื่น
ห้าหมื่นหกหมื่นแปดหมื่นบางคน สองแสนกว่าบาทก็มี เขาก็เลยไปขอความช่วยเหลือทางคดีจากทางทนายรัชพลสุริสาครนะครับ

เราก็เลยเชิญมาพูดคุยกันหน่อยว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
จะได้เตือนภัยกันด้วยจะได้ตามความคืบหน้าทางคดีด้วยนะครับ
วันนี้อยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมิ หลายท่านนะฮะ
ถ้าเป็นผู้เสียหายเนี่ยอยู่กับผมเจ็ดท่านด้วยกัน
รวมทั้งทนายรัชพลนะครับ อยู่ข้างๆเนี่ยอยู่แถวเนี่ยใกล้ๆกันเนี่ย
นี่ก็อีกสิบกว่าคนไม่รวมกับที่ยังไม่ได้มานะฮะ
วันนี้จะได้พูดคุยกันนะครับทั้งเจ็ดท่านแล้วก็ทนายรัชพลนะครับ

เดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำทีละท่านกันแล้วกันนะครับ
ทนายรัชพลสุริสาครนะครับรู้จักกันอยู่แล้วนะฮะครับผม
ข้างก็คือคุณพิไลพรนะฮะคุณพิไลพรนะครับ
มีคุณบังออนนะครับนี่คือคุณพฤษนิชานะครับ
ด้านหลังตรงนู้นนะครับคุณอดิเทพนะฮะ
คุณสุภาพร คุณวิมล คุณสัตบงกฎนะฮะ
แล้วก็คุณฤทัยรัตน์นะครับสวัสดีทุกท่านนะฮะ
ก็ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยจะแบ่งเป็นเป็นสองกลุ่มใช่ไหมฮะ
ที่ประเทศเหล่านั้นสุดท้ายโดนหลอกเงินกัน
วันนี้ทนายรัชพลพาไปที่กองปราบรามใช่ไหมฮะ

ไหนใครเอาเริ่มจากใครก่อนดีใครเสียหายเท่าไหร่ยังไงฮะ
เอาทีละคนก็ได้ทีละท่านก็ได้ ห้าหมื่นบาท เสียหายห้าหมื่นค่ะ
นะอ่าพี่บังออน เสียหายหกหมื่นบาทค่ะหกหมื่นห้าพัน หกหมื่นห้า
ใช่ค่ะ อ่าพี่พนิชา สองแสนเลยเหรอ สองแสนค่ะ ค่ะ สองคน
สองคนคือหมายถึง เขามีเรียกเก็บค่าไกด์ด้วย
คนละสองพันเจ็ดแล้วก็มีเรียกเก็บค่าเอ่ออบรมคนละสองพันสี่บวก
รวมกันสองคนอะสองแสนสองคนนี่คือหมายถึงว่าพี่พนิชาคือ
จะส่ง จะจะส่งหลานไป จะส่งหลานไปทำงานสองคน หลาน จะ จ้ะ
ก็เลยโดนหนักหน่อยจ้ะสองแสนจ้ะข้างหลังฮะคุณอดิเทพ
ครับอ่าผมแปดหมื่นบาทครับ แปดหมื่น เจ็ดหมื่นห้าค่ะ เจ็ดหมื่นห้า
พี่พี่สัตวงกฎเอาไมค์หน่อย หกหมื่นค่ะ หกหมื่นอ้าวอีกท่านหนึ่ง
ห้าหมื่นสามค่ะ ห้าหมื่นสาม รวมรวมตรงนี้ก็โอ้โหรวมรวมสี่ห้าแสนแล้วนะ
ครับ อยู่ตรงข้างนอกใกล้ใกล้กันนี่ฮะ
นั่นก็อีกสิบกว่าท่านแต่ละคนก็โดน พี่โดนเท่าไหร่นะ แปดหมื่นเนี่ย
ห้าหมื่นหกหมื่นแปดหมื่นหกหมื่นโอ้โห ยังมีอีกไหม มีค่ะ
อสเตรเลียสี่แสนก็มียังยังมาไม่หมด ยังมาไม่หมดนะเนี่ย
ใช่ค่ะ เมื่อกี้ที่ไหนนะ ออสเตรเลีย ค่ะ
เขาจะไปเรียนเลื่อนเลื่อนเลื่อนเลื่อนเรียนนะคะแต่เขาจ่ายไปแล้วสามแสนกว่าเกือบสี่แสน
เหรอจ้ะโอ้โหแล้วก็เรียกเก็บเพิ่มเก็บเพิ่มเรียกค่านู่นนี่นั่น
สุดท้ายไม่ได้เดินทาง รวมแล้วผู้เสียหายทั้งหมดน่าจะมีกี่คนฮะ ไม่ได้ไปไหนเลย
ไปทำเปิดเช็ครายเดือน เขาจะไปหักแท็ก เปิดเช็ครายเดือนเพื่อ
ที่นู่นเดือนละสองหมื่นแปดพันสามสิบสามบาท แล้วเราก็จ่ายจ่ายไปแล้วอย่างเงี้ยเหรอ ยัง
เอ้า เดี๋ยวลองไล่กันดูหน่อยนะฮะพี่พิไลพร ค่ะ

ถึงถึงเนี้ยมาถูกหลอกแล้วก็เสียเงินไปเนี่ยอ๋ออ่า
อย่างหนูเนี่ยมามาที่หลังเขาเลยจากจากน้องน้องอ่า
คือว่าน้องเนี่ยโดนมาก่อนหน้านี้แล้ว
แต่เราไม่รู้เดี๋ยวเรามาคุณคือกรุ๊ปสุดท้ายปิดรอบจ๊อปแล้ว
คือนี่ถึงถึงได้มาถึงถึงขั้นนี้ ใช่ ใช่ แจ็คพอตเลย สุดท้าย
เข้ามาคือเข้ามาปุ๊บเดือนไหนเอาเดือนเดือนมกราคม
ต้นปีเนี้ยเหรอ มกราคม อ่ายังไง ต้นปีนี้ ใช่ใช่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
จะมีกลุ่มที่ทางฝั่งของผู้เสียหายเนี่ยบอกว่าเขาถูกหลอกเนี่ยจะมีอยู่สี่คน ใช่ไหมเป็น
เอาเป็นชื่อเล่นก่อนนะถ้าติดต่อได้เราจะพูดคุยกันนะครับ
มีตั้มใช่ไหมอ่าตั้มโดยตั้มจะมีลูกทีมอีกสามคนก็คือ
ทั้งหมดนี้เนี่ยก็จะโพสต์เฟซบุ๊ก
ในในเฟสของตัวเองไม่ใช่ของบริษัทนั้น
ซึ่งบริษัทนั้นก็จะทำเรื่องของการท่องเที่ยวอะไรต่างนานา
เกี่ยวกับเรื่องของคนไทยไปต่างประเทศ
คนนี้ตั้มโบปูเป้จิล
ก็จะโพสต์หาคนไปทำงานที่ต่างประเทศ

ฮอกไกโดทำสวนเกษตรค่ะ

หรือไปเรียนที่ออสเตรเลีย

ก็จะมีคนสนใจเข้ามาติดต่อสอบถาม

พอหลงเชื่อก็จะถูกหลอกให้จ่ายเงินมาก่อน

อย่างพี่พิไลพรเนี่ยเจอคนไหน

ประกาศหาเอ่อพนักงานโรงแรมเมาดีฟประเทศเมาดีฟอ่า
เราเคยรู้จักเมาดีฟไหมเคยไปเคย
ไม่เคยไม่เคยคือแต่เราก็เข้าไปในยูทูปคือ

ประเทศอะไรเป็นเกาะอ่าใช่

เราก็โทรเราก็ส่งข้อความคือคุย

เพราะว่าความมั่นใจเราต้องว่ามีตัวตนจริง

เขาพูดจาดีจนแบบนั่นดี
เราก็สืบเออมันนั่นนี่นั่นนู่น

มันยังไงพี่ใครไปมาดีฟบ้าง

วีดีโอคอร์ดูหน้าเพราะว่าเราขอบัตรดูบัตรประชาชนเขาไม่ให้เราอ่า

ตอนแรกทำงานห้างทำงานห้างอ้าว
เจอโบโบบอกเหมือนเหมือนกันเลยใช่ไหม

ข้อเสนอยังไงไปทำงานคือ อ่าข้อเสนอก็คือ

รายได้ดีก็คือเจ็ดถึงแปดหมื่นต่อเดือน

แสนอัพอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาพูด

เพราะหนึ่งด้วยเอกสารที่เขาให้เราทำ
แล้วก็มีคนค้ำประกัน

มันไม่ไม่ใช่ว่าจะมาแบบว่าโกหกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือเอกสารพวกเนี้ย
แล้วก็ค่อนข้างเชื่อเนอะเขียนเช็คคือหมายถึงยังไง
ทนายรัชพลมันสร้างความมั่นใจยังไงเขียนเช็ค ให้เราไปเปิดเช็ค
แล้วก็เขียนเผื่อเขาจะโอนเงินเดือนให้อะไรให้อย่างเงี้หรอ
เงินออกให้เราโอนให้เขาเข้าเช็คให้เขาไปขึ้นเงินที่ธนาคาร
หมายถึงถ้าเราได้ไปทำงาน อ่าใช่ค่ะเป็นแท็กเป็นแท็กงาน
หาคือว่าเขาหมายถึงว่าเขาจะหาเป็นเป็นเงินให้ให้หาให้เราทำงาน
เป็นเป็นคือว่าเงินตัวนี้แล้วฉันหางานให้ทำนะ
คือว่าคุณต้องเสียค่าค่างานให้เรา ใช่ค่าในหน้า ค่าในหน้า
มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าโอ้เขาให้เราทำขนาดนี้อ่าใช่
มันดูเป็นระบบดีใช่อ่าแล้วยังไงต่ออ่าแล้วก็คุยเจรจากัน
เขาบอกเออมีมีค่างานเท่านี้นะโอนก่อนเลยนะหกหมื่นห้า
เราจะได้จองคิวจองตัวทำเรื่องให้เลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
ของคุณบังออนเมื่อไหร่เจอเขาเมื่อไหร่ อ่าของหนูเดือนพฤศจิกาค่ะ
พฤศจิกาหก ห้า อันนั้นมกราหกหก ก็เหมือนกัน ใช่ ค่ะ ใช่ ใช่ มกรา
สุดท้ายเขาบอกต้องโอนเงินมาก่อน อันนี้ก็โดนไปหกหมื่นห้า อ่าใช่ค่ะ
อันนั้นโดนไปห้าหมื่นกว่าใช่ไหม อ้าวหลังจากนั้น ใช่
จะได้สลับกันเล่านะ มีมีใครใครเจอคนอื่นที่ อ่าค่ะ
ที่ไม่ใช่ชื่อโบอีกฮะ ปูเป้ อันนี้ของอ่าพี่อดิเทพ
ครับผมก็จะมีผมครับที่เจอปูเป้ในช่วงเดือนพฤศจิกา
ใครเจอปูเป้บ้าง นั่นปูเป้สองอ่าสามนี่ปูเป้
อันนี้ให้หลานสองคนพฤศจิกาใช่ไหมฮะหกห้าเป็นยังไงฮะ
ตอนนั้นเขาเขาประกาศหาอะไร ใช่ครับก็คือประกาศหาคนงาน
ไปทำงานต่างประเทศเนี่ยครับคือช่วง ส่วนตัวผมเองเนี่ย
เราก็อยากจะหารายได้ที่มันน่าจะโอเคกว่านี้ครับ แล้วเหมือนกันเลย
ข้อเสนอดึงดูดเหมือนกันเลยไหม เหมือนกันเลยครับเหมือนกันเลยครับ
เขาก็ได้ชักชวนว่า คือใครที่อยากจะไปทำงานต่างประเทศ
แล้วมีรายได้เยอะ ๆครับก็ให้ติดต่อกับทางคุณปูเป้ครับ ครับ
โดยที่ที่เขาโพสต์เนี่ยมันจะมีลักษณะมีเบอร์โทรขึ้นมาด้วย
เราก็เลยได้ติดต่อกับเขา ได้วีดีโอคอร์ได้เจอเจอกันไหมฮะ
ครับผมก็ตอนแรกยังยังโทรคุยก่อนครับผมโทรคุยก่อน
ผมก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับ เรื่องเรื่องการการคุย
ผมก็เลย อ่าลองสอบถามเขาว่าผมจะมั่นใจได้ไงว่า
ถ้าผมจ่ายเงินให้คุณเนี่ย ผมจะได้ไปจริงหรือไม่ได้ไปจริง
เขาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ละกันพี่พี่มาที่คอนโดหนูก็ได้
แถวอ่าอยู่อยู่ในย่านลาดพร้าวร้อยหนึ่งอะครับครับ
ครับผมผมก็เลยไปที่คอนโดเขาแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนอ่า
บัตรประชาชนนะครับผม แสดงว่าได้เจอได้เจอตัวจริงเลย
ได้เจอตัวจริงครับผมแล้วก็ อืม
เขาก็ให้สร้างความมั่นใจคือให้ให้เราเนี่ยเก็บถ่ายถ่ายรูปบัตรประชาชนเขาไว้ครับ
เพื่อเป็นหลักฐานว่าเขามีตัวตนอยู่จริงครับ เหมือนไหมบัตรหน้าเหมือน
เหมือนเลยครับ ใช่เลยครับ ใช่ใช่ครับ ใช่เลยคนนั้น เลยมั่นใจเลย
แล้วให้เขาไปเท่าไหร่ ก็คือวันนั้นก็มีการโอนจ่ายไปแปดหมื่นครับ
จริงแต่จริงแล้วผมไปกับ ภรรยาครับ ไปสองคน จะไปสองคน
ก็เลยคนละสี่หมื่นเป็นแปดหมื่น อ่าคนละแปดหมื่นครับทั้งหมดแสนหก
เฮ้ยเหรอ อ้าวแสนหก เอ่อคุณสุภาพรใช่ไหมฮะ ใช่ใช่ครับ ครับผม
อันนี้ก็ปูเป้เหมือนกัน ลักษณะเหมือนกันไหมครับ
ก็เจอทางเฟซบุ๊กเหมือนกันค่ะอืมแล้วก็ประกาศหา
แต่ทีนี้เขาจะเหมือนมีโคต้าค่ะว่าต้องการอีกสองคนอีกสี่คนประมาณนี้
คุณสุภาพรเจอได้คุยกับปูเป้ตอนไหนฮะตอน ตอนเดือนเดือนธันวาค่ะ
ต้นเดือน ใช่ค่ะ ธันวาหกห้า แล้วก็อยากจะไปทำงานเมืองนอก
ใช่ค่ะเพราะว่าปกติหนูประกอบอาชีพคือ ครูเอกชน ครับ
แล้วทีนี้ลาออกแล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านที่ร้อยเอ็ดค่ะ อืม
แล้วทีนี้ก็คือว่างงานทั้งทั้งตัวเราแล้วก็ตัวแฟนครับ
ด้วยความที่แบบมันเป็นช่วงที่มันไม่มีงานมาหลายเดือนมากค่ะ
ก็เลยอยากอยากทำงานอยากหาหาเงินเยอะก็เลย สนใจก็เลยลอง
อย่างตอนที่เราเห็นเฟซบุ๊กเราก็คือเราก็หาดูไปเรื่อยแล้วไปเจอเองโดยบังเอิญ
ใช่ค่ะหางานไปเรื่อยงานในพื้นที่งานต่างประเทศ
แล้วช่วงนั้นคนไปทำงานต่างประเทศเยอะมากเราก็อยากไปบ้าง อืม
ใช่ค่ะ แล้วได้เข้ากดเข้าไปส่องเขาไหมพอเราเห็นโดยบังเอิญว่าโอ้โห
เขามีรีวิวแบบไหนอะไรยังไงมีคนนู้นคนนี้ เขา เขาทำยังไงให้เราเชื่อใจทางเฟซบุ๊กเข้าไป สอบถาม
มีการบอกว่าถ้าไปทำช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงไฮซีซั่นจะได้ประมาณห้าหมื่นหกหมื่นต่อเดือน
มีภาพไหมเขามีภาพให้ดูไหม มีโชว์ค่ะมีโชว์แต่ทีเนี้ยมันเป็นภาพรีวิวที่แบบมีการพาไปเขียนเอกสารกับ
กับลูกค้าเขาอะค่ะแต่เป็นการปิดหน้านะคะเราก็คิดว่ามันเป็นเกี่ยวกับพรบคอมหรืออะไรอย่างนี้
เราก็ไม่ได้เอกใจแต่ว่ามีการรีวิวค่ะรีวิวเยอะมากมีทั้งพาสปอร์ต
มีทั้งการเดินทางลงทะเบียนของจะไปเกาหลีเยอะแยะเลยค่ะ ใช่ค่ะ จนเราเชื่อใจ อ่า
ก็เลยติดต่อไปแต่ก็ยังไม่ไม่ได้ตัดสินใจจะจะไปเลยนะคะ
เขาก็แลกเปลี่ยนโดยการให้แอดไลน์เปลี่ยนจากเฟซบุ๊กไปแอดไลน์คุยกัน
พอคุยกันไปเรื่อยเขาก็มีการโทรขอโทรพี่ไม่ขอพิมพ์นะพี่ขอโทรจะได้คุยกันรู้เรื่อง
เขาโน้มน้าวเก่งมากค่ะเขาพูดพี่เข้าใจว่าคนบ้านนอกอะมันไม่มีเงินหรอก
มันหาเงินยากไปเถอะไปหาเงินไปสร้างจะได้มีทองมีอะไรมาอวดเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจพี่แต่หนูไปสองคนแต่หนูมีเงินตอนนี้หนูมีไม่ถึงนะคะ
พี่จะเก็บคนละเท่าไหร่เขาบอกว่าเขาจะเอาคนละเจ็ดหมื่นห้ากับแฟนนะคะ
แต่ทีนี้หนูบอกว่าหนูมีไม่ถึงถ้าอย่างงั้นเดี๋ยวพี่สำรองให้หนึ่งคนก่อน
แต่พี่จะทำเอกสารให้ทั้งคู่เลย ก็เลยให้จ่ายก่อนหนึ่งคนก็คือเจ็ดหมื่นห้า
แล้วทีนี้หนูมีเงินก้อนอยู่ประมาณเก้าหมื่นที่เก็บไว้นะคะก็เลยเอาโอนให้เขาก่อนหนึ่งคน
แต่เขาบอกว่าพี่ทำเอกสารให้แล้วสองคนอืมใช่ค่ะแล้วทีนี้เขาบอกว่าอีกหนึ่งคนอะ
ประมาณวันที่สิบห้าธันวาทันไหมโอนให้พี่ทันไหมสิบห้าธันวา
หนูก็เลยบอกว่าหนูจะพยายามนะคะแต่ทางที่เร็วที่สุดคือหนูให้แม่หนูเอาที่ไปจำนอง
โอ้โห แล้วเอาไปจำนองไหม ค่ะ จริงค่ะจำนองมาแปดหมื่น
จ่ายให้เขาไปเท่าไหร่ทั้งหมด เจ็ดหมื่นห้าค่ะรวมทั้งหมดแสนห้าสองคนค่ะ
สองคนจ่ายไปแล้ว เพราะเขาบอกว่ามันมีโคต้าอยู่เดี๋ยวไม่ทัน ใช่ค่ะ ใช่
เขาบอกว่าถ้าเกิดไม่รีบไม่รีบแบบ คอนเฟิร์มกับพี่ถ้ามีคนมาเสียบ
หนูจะได้ไปแค่คนเดียวนะเพราะหนูจ่ายแค่คนเดียวอีกคนนึงแฟนหนูก็จะไม่ได้ไป
เพราะเราจะไปกันสองคน ใช่ค่ะหนูตั้งใจจะไปกันทั้งสองคน
มันไม่ควรจะแยกกัน ใช่ค่ะอยากไปหาสองคนสองแรงก็จะได้เยอะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
สุดท้ายตอนนี้เป็นหนี้อยู่ จำนองที่ดินอีก ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วแม่ของแฟนก็ไปกู้ธกสมาด้วย โอ้โห
คือเงินกู้ทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน ของ คุณพี่พนิชาใช่ไหมฮะ
หลานสองคน จะส่งไปทำงานแบบนี้เลยเจอปูเป้เหมือนกัน เอา จ้ะ จ้ะ
เล่าเล่าตรงนี้หน่อยว่าตกลงแล้วพอพอจ่ายเงินไปเท่าไหร่นะสองคนสองแสน
อีกคนนึงหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันและอีกคนนึงเจ็ดหมื่นห้าแต่ทีนี้มันมีค่าไกด์สองคน
คนละสองพันเจ็ดอ่าไม่เป็นไรรวมรวมแล้วสองแสน
แล้วไกด์เขาคือค่าอะไรเขาบอกว่าเราได้

ต้องมีไกด์เหรอเราไปทำงานโรงแรมหลานจะไปทำงานโรงแรม
เขาบอกว่าตามกฎระเบียบระบบของบริษัทต้องจ่ายคนละสองพัน
แต่ว่าเราคุยคนเดียวเลยใช่ไหมคุยกับปูเป้หลานเราไม่ได้คุย
หลาน หลานไม่ค่อยได้คุยเพราะว่าหลานอะเขาก็อยู่ในกลุ่ม
คือเขาดูดูคือเขาเด็กเขาไม่กล้าพูด

อายุยี่สิบกว่าค่ะกับอีกคนนึงสาม

ผู้ชายผู้ชายทั้งคู่ พร้อม แต่เขาก็พร้อมแหละ
เราคุยกันแล้วว่าเดี๋ยวจะส่งหลานไปทำงาน
หลานก็ออกจากงานเขาให้ออกจากงานเลย
ตั้งแต่จะบินวันที่ยี่สิบห้ามกราเขาก็ออกกันยี่สิบสามมกรา
บอกว่าให้ออกงานเลย ลาออกงานเลยเหรอ?

อีกคนนึงอยู่เขียงหมูได้วันละเจ็ดร้อย
อีกคนนึงทำงานบริษัทได้วันละสี่ร้อยห้าสิบ
ออกจากงานตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามมกราจนจนวันนี้
ปูเป้ได้เงินมาเรียบร้อยแล้วบอกไปลาออกจากงานเลยนะ

คุณจิลเขาเป็นคนบอกว่ายังไม่ออกจากงานกันอีกเหรอ

ปูเป้แล้วก็จิลคุยด้วยกัน
ช่วยกันบิ้ว

กู้เงินมาร้อยละยี่สิบค่ะ

เราก็ แล้วต้องจ่ายเขายังไงฮะ

เลื่อนมาเกือบสิบครั้งได้ตั้งแต่ยี่สิบห้ามกรามา
เขาให้เหตุผลว่าอะไรในการเลื่อนต่าง

เขาบอกว่าอันดับแรกนะ
วันที่๒๕เลื่อนมาวันที่๒๗
บอกว่ามันติดขัดทางระบบ
แล้วทีนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเลื่อนมาเป็นวันที่หนึ่งหรือที่สองนี่แหละ
เขาก็บอกว่ามีคนไปปั่นป่วนบริษัท
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขอพักครู่เดียว
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาจะคุยกับอีกสองท่านด้วยนะฮะ
เรื่องที่ว่าพอถึงเวลาจ่ายเงินกันไปแล้วเนี่ย

พักกันครู่เดียวนะฮะเดี๋ยวสักครู่กลับมาครับ

ผู้ที่ถูกหลอกนะครับว่าจะพาไปทำงานที่เมาดีฟแล้วก็ญี่ปุ่นนะฮะ
สูญเงินกันไปเนี่ยหลายหมื่นหลายแสนนะครับ
ทีนี้พอได้ติดต่อพูดคุยกันแล้วนะครับ
อย่างที่เราได้คุยกันมาในช่วงแรกนะครับ

เดี๋ยวพี่สัตบงกฎนะฮะ

ตอนที่จ่ายเงินไปแล้วตอนนั้นจ่ายไปเท่าไหร่นะของพี่
จ่ายครั้งแรกสี่หมื่นห้าค่ะ

เขาบอกว่าจะบินวันที่เก้าธันวา อืม

พอเข้าห้องประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่า

บ้านอยู่ที่ไหน โคราช อ่า อยู่โคราชค่ะ ค่ะ
นี่คือญี่ปุ่นใช่ไหม ของ ของพี่คุยกับ ใครฮะ ค่ะ ญี่ปุ่น ฮอกไกโด

จิ๋วค่ะ ค่ะ จิ๋ว จิล อ่า

จะเดินทางเก้าธันวา อืม ค่ะ

เก้าเขาบอกว่าเลื่อนเป็นวันที่สิบสามนะ

ก็เลยนัดกันกลุ่มหนึ่ง
กลุ่มหนึ่งนี่คือเรา ก็เป็นคนที่เป็นผู้ที่เป็นผู้ที่มาสมัครงานกับเขาทั้งหมดเนี่ยแหละ ประมาณยี่สิบกว่าคนค่ะ ค่ะ
ที่เขาจะพาไป ค่ะ พอเสร็จทีนี้ก็เขาบอกว่าวันที่สิบสามมาเจอกันเสร็จเขาบอกว่า
ให้เลื่อนเขาก็เลยว่าให้แยกย้ายกันเขาเขาหาห้องพักให้ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วทีนี้พอหาห้องพักเสร็จเขาบอกว่าค่าตั๋วมันแพง ตั๋วแพงก็เลยว่าเพิ่มเงินกันอีกคนละ
จำไม่ได้มันหลายครั้ง ครับ มันจะมีสองพันกว่าสองพันกว่านะคะ
รวมรวมแล้วต้องจ่ายจ่ายเพิ่มอีก ค่ะต้องจ่ายเขาว่าตัวเครื่องบินมันขึ้นนะ
กันมีไม่มีก็หาเงินมาจ่าย ของพี่ไปจบที่เท่าไหร่ มันก็ รวมแล้วทั้งหมดเนี่ย
เกือบหกหมื่นนะคะ อ่ารวมแล้วเกือบหกหมื่นสุดท้ายครั้งสุดท้ายที่เขาบอกว่าจะได้เดินทางเนี่ย
คือวันที่เท่าไหร่ฮะ สุดท้ายเดินทางวันที่ เท่าไหร่ เมื่อวานเนี้ยค่ะ
เมื่อวาน ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์เหรอ เมื่อวานนี้ก็จะบินอีก ใช่
คือ เขาก็เขาก็ผลัดผลัดผ่อนเลื่อนมาเรื่อยอย่างเงี้ยหรอ ค่ะ
แล้วระหว่างนี้พี่อยู่ไหนพี่ก็ตะเวนอยู่ในกรุงเทพนี่หรอ ค่ะ
ยังไม่ได้ไปไหนเลยทำงานก่อสร้างอยู่ไม่มีเงิน หมดเงินค่ะ
มามาทำงานก่อสร้างในกรุงเทพเนี่ยเหรอ อ่าหมดเงิน อยู่จนหมดเงินไม่มี
แม้กระทั่งเงินจะกินข้าว แล้วมีครอบครัวไหมครับพี่ที่ที่โคราช
ก็ไม่มีค่ะ อยู่คนเดียวอยู่แล้วอ่าแล้วคุณพ่อคุณแม่
เสียหมดแล้วค่ะ อยู่กับลูกชายสองคน อ๋อ โอ้แล้วลูกชายเขา
ลูกชายว่าไงบ้างเนี่ยถามแม่มาอยู่กรุงเทพ ลูกชายก็บอกว่าแม่ถูกหลอกแล้ว
ตั้งแต่เก้าธันวานะมาเก้ามกรา เก้ากุมภา
จนจนนี่จะเก้ามีนาอยู่แล้วนะนี่ต้นเดือนใหม่แล้ว อยู่จนแบบ
ไม่มีเงินจะกินข้าว สองเดือนตระเวนอยู่ในกรุงเทพเงี้ยเหรอ
พี่พักที่ไหนอะ ก็พักไปเรื่อยๆนะคะ
ทีแรกพักอยู่อยู่กับจิลแหละเขาก็รับผิดชอบค่าห้องให้
แต่พอหลังมาเขาก็บอกว่าไม่มีจ่ายนะจ่ายบางครั้งก็จ่ายเอง
แล้วค่าข้าวเราต้องซื้อกินเองเงินก็ไม่มีแล้วทีนี้ก็จะ
เขาจะเอาไปเรื่อยๆสองพันฟ้าสองพันฟ้า
ไม่มีเงินก็ต้องวิ่งหายืมมาให้เขาเพื่อเราจะวิน แล้วไอ้ไอ้ไอ้ก้อนแรกสี่หมื่นกว่า
จนมารวมแล้วเป็นหกหมื่นอย่างไอ้ก้อนแรกสี่หมื่นกว่า
พี่เอาเงินนั่นเงินเก็บหรือเงินกู้ จำจำที่ค่ะจำที่ตัวเอง
โอ้โหตายแล้ว ก็อยู่คนเดียวก็เออว่ามีหนี้มีสิน
ก็อยากจะไปหางานทำใช้หนี้เลี้ยงลูกสองคน
แล้วได้ถามเขาไหมว่าทำไมจิลทำไมพี่ไม่ได้ไปสักที
ก็ถามเหมือนกันแหละ ก็บอกว่าเอออยากจะให้จิวคิดว่า
แบบอยู่กิวก็อยู่ด้วยกันนะกินข้าวด้วยกันอยู่ด้วยกันนี่แหละ
ก็อยากจะเออทำไมเขาไม่คิดว่าเออพี่เราถูกหลอกแล้วนะ
หรือยังไงก็น่าจะพูดเข้าข้างเรามั่งแต่นี่จิ๋วได้บินแน่ๆพี่
ได้ดินแน่แน่เราได้ไปแน่แน่เขาบอกว่าขอเก็บเงินอีก
ค่าติ๊บไกด์อีกสองพันแปดค่าติ๊บไกด์แล้วก็ค่าอบรม
ค่าห้องอบรมอีกต้องเสียอีกล่าสุดนี่สองพันห้าค่า
ห้องอบรมค่าติ๊บไกด์นี่สองพันสี่ที่จะไปมาลดีฟอีกเนี่ย
เขาก็หาเรื่องในการจะเก็บเงินเพิ่มหรือว่าเลื่อนการเดินทางไปเรื่อย
เลื่อนเรื่อยๆเลื่อนจนเราไม่มีตังค์แม้กระทั่งจะกินข้าวนะ
โบปูเป้แล้วก็จิลนี่เขาผู้หญิงหมดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตั้มนี่คือผู้ชายนะ อะ
พี่ฤทัยรัฐของพี่เจอใครครับสามคนนี้สี่คนนี้ เจอจิวค่ะ
จิลอ่าเป็นยังไงบ้างพอสุดท้ายจ่ายเงินไปเท่าไหร่นะ

พอจะเดินทางจ่ายเงินไปแล้ว แล้วก็เขาก็เลื่อน
จ่ายวันที่สิบห้าพฤศจิกาหกห้า
เขาบอกว่าเขาจะบินวันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วทีนี้เขาก็อ้างว่า
พอดีทางปลายทางเขามีปัญหานิดหน่อย ของพี่คือจะไปญี่ปุ่น
ใช่ค่ะไปญี่ปุ่นแต่ แล้วเขาก็บอกว่า ไองาน
ปลายทางที่นู่นงานถูกกฎหมาย ใช่พวกเราก็เลยหลงเชื่อกันนะคะ ครับ
เพราะว่าเขาแอบอ้างว่างานเขาอะถูกกฎหมายอืม
พวกเราก็อยากไปเนาะมันงานถูกกฎหมาย แล้วก็ เขาก็ให้เงินเดือนเยอะ
ผู้ผู้หญิงเจ็ดหมื่นสองผู้ชาย แปดหมื่นสี่ อืม ค่ะ
ช่วงช่วงที่มารออยู่นี่มามายังไงฮะหมายถึงว่ามาอยู่ที่ไหนฮะ
อยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมปกติ ของหนูอยู่ต่างจังหวัดค่ะ
อยู่ที่ ก็ขึ้นมากรุงเทพ ขอนแก่นค่ะ หนูยังไม่ขึ้นมากรุงเทพค่ะ
อ่าหนูจะเป็นชุดที่สองค่ะอืมพอดีมันจะเป็นชุดเป็นชุดไปค่ะ
ที่เขาจะให้บิน ก็คือยังไม่ทันได้ได้นัดหมายเรื่องจะเดินทาง ใช่ค่ะ
แต่โดนเงินไปแล้ว แล้วนี่เขานัดหมายจะเดินทางล่าสุดเมื่อไหร่ฮะ ใช่ค่ะ
ล่าสุดเหรอคะวันที่ สิบมกราค่ะ คือเราเนี่ยอยู่ขอนแก่น
พอเขาบอกเดี๋ยวจะไปวันนี้ถึงเวลาเขาบอกยังไม่ต้องขึ้นมาค่ะอ่า
เดี๋ยวเลื่อนเลื่อนละเลื่อนละจนมาเป็นสิบมกราหก หกหกใช่ค่ะ
ขอดูตั๋วเครื่องบินก็ไม่เคยให้ดูไม่มี
แล้วทีนี้ พอเราพูดแรงๆเขาก็ขู่มา ขู่เราแล้วก็อ้างทนาย อืม
จะฟ้องเราเป็นเงินล้านห้าแสนฟ้องเรากลับอะไร
หนูก็งงอาจจะฟ้องข้อหาอะไรไม่ทราบ
คือในระหว่างทางที่มันเกิดเหตุขึ้นตรงนี้ทั้งหมดเนี่ย
ทั้งเจ็ดท่านในรายการตรงนี้หรือว่าอีกหลายสิบคนที่อยู่
อยู่ในสตูดิโอหรือว่ายังไม่ได้มาก็แล้วแต่เนี่ยฮะ
ก็จะไม่มีใครรู้เรื่องของใครเลยใช่ไหม
ยังไม่มีใครออกมาบอกว่าเราถูกหลอกนะเราอย่างนั้นเราอย่างนี้
คือเราก็คิดว่า ตัวเราเนี่ยติดต่อกับเขาอยู่ แล้วไม่ได้มีใครถูก เหมือนเรา ใช่ ใช่ นั่นแหละค่ะใช่
แล้วสุดท้ายยังไงฮะเห็นบอกว่า ไปเจอเจอกันได้ยังไงถึงไปไปที่กองปราบ
ในครั้งแรกก่อนใช่ไหมไปไปแจ้งความกองปราบกันก่อนใช่ไหม
ก็คือรวมกลุ่มกันก็คือมันจะมีกลุ่มบริษัทที่เขาตั้งขึ้นมาใช่ไหมคะ
แล้วพวกหนูก็จะแยกตัวกันออกมาตั้งกลุ่มใหม่เพื่อที่จะมาคุยกันแล้วว่าคือมันผิดปกติแล้ว
เริ่มติดต่อกันแล้วว่าพวกเราเริ่มโดนคล้ายกันใช่

หลังจากที่กลุ่มคนพวกนี้เขารู้ข่าวว่าเราไปแจ้งความ สุดท้ายต้องมาหาทนายรัชพลนะฮะ

ท่านผู้ชมครับเรื่องราวต่างที่เราคุยกันมาเนี่ยนะฮะ

คุณปูเป้คุณจิลหรือว่าคุณตั้มเราพยายามติดต่ออยู่
หรืออยากชี้แจงพูดคุยอะไรเพิ่มเติมก็บอกมาได้นะครับ
จะได้ลองคุยกันว่าเออตกลงแล้วมันยังไงกันแน่นะฮะ
แต่ผู้เสียหายทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่า
พอเขาเริ่มรู้แล้วว่าถูกหลอกแน่
ศูนย์เงินแน่ไม่ได้เดินทางไปทำงาน
เริ่มพูดคุยกันแล้วแล้วก็รวมตัวกัน
จนช่วงยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมาใช่ไหมครับ

เราจะไปกองปราบดีกว่าเพื่อจะไปแจ้งความ

รู้ข่าวว่าจะไปแจ้งความ ใช่ค่ะ
เขาเลยไปหาเรา ใช่ค่ะส่งตัวแทนมา
ส่งตัวแทนนะแต่สี่คนนี้ไม่ได้มา
ส่งตัวแทนมาคือคุณจิลคุณจิลมาส่งคุณจิลมา
มาคนเดียว มาแล้วก็มาบอกกับพวกเราว่า ใช่ค่ะ
ขอไก่เกลี่ยเจรจาจะคืนเงิน
ไก่เกลี่ยก็คือมีหนังสือสัญญามา
เป็นข้อตกลงระหว่างลูกค้ากับบริษัทนะคะ

โดยโดยหนังสือสัญญาก็ยังอ้างว่าเป็นของบริษัทที่เขาเคย
ซี่อยู่ แล้วแล้วทำเป็นรายคนรายคนหรือว่ายังไง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะรายคนค่ะรายบุคคลเลยมีการถ่ายหน้าบัตรประชาชนแล้วก็อ่าหน้าหน้าหน้าหน้าบุ๊กบุ๊กแบงก์อะค่ะ อ่าคนนี้เท่านี้ก็จะ
แบบไหนยังไงก็ว่ากันไปจะคืนเมื่อไหร่เขาบอกจะคืนเมื่อไหร่ในหนังสือ
เขาบอกว่าภายใน วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาค่ะ ที่ผ่านมา

ได้ ไม่มีการโอนเงิน สักคนเลยค่ะ

แล้วทีนี้ไม่มีการโอนพวกเราก็มีการติดต่อกลับไปว่า
แต่บริษัทเขาอาจจะไม่รู้เรื่องก็ได้นะเราไม่รู้ว่าเขาอ้างใครอะไรยังไงนะ
เอาเป็นว่าเขาเขาอ้างของเขามาเอาเป็นว่า
กุมภาไม่มีการโอนเงินได้โทรไปหาเขาไหม

ติดต่อตลอดว่าทำไมไม่มีการการโอน
เขาบอกว่าเขาจะแจ้งอีกทีก็คือเที่ยงของวันพรุ่งนี้คือวันที่ยี่สิบแปด

แต่ก็ยังไม่มีการแจ้งแจ้งรายละเอียด
มีมาอีกทีก็คือบอกว่าจะจ่ายเป็นเช็คค่ะให้
ให้กับทุกคนแต่ทีนี้เช็คเนี่ยจะออกให้เฉพาะ
ให้ไปรับเช็คเฉพาะวันพฤหัสเวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ซึ่งพฤหัสก็คือพรุ่งนี้

มันเกินสัญญาที่เราเคยเขียนไว้แล้ว

ทีนี้ยังไงต่อเห็นวันนี้ไปกองปราบกัน

เพราะว่าเครื่องบินเนี่ยมันไม่ได้เลื่อนกันง่าย
นะครับแล้วคุณเลื่อนเลื่อนเลื่อน เลื่อนเป็นว่าเล่นนะครับ

ถ้าไม่มีการจองตั๋วเครื่องบินแค่นี้ครับง่ายเลย

โบชัวเขาเขียนอยู่ว่าสายการบินอะไรเช็คได้เลย

คืออย่างถ้าถ้าจะตรวจสอบเนี่ย

เรื่องงานมีจริงไหมอันนี้เช็คได้ไหมเรื่องงานมีจริงไหม
เรื่องงานเขาระบุอยู่แล้วว่าโรงแรมอะไรนะครับ
ก็ประสานงานไปกับที่มันดีฟนะครับ
สอบถามว่ามีการประสานงานส่งคนงานไปไหม
ถ้าไม่มีก็ชัดเจนแล้วคุณหลอกแน่นอน

แค่คุณไม่ให้เขาดูตัวเครื่องบินแค่นี้
มันก็ส่อเจตนาทุจริตแล้วครับง่ายจะตายอืม
อย่างนี้คือเป็นคดีที่ที่สามารถ เรียกมาเจรจา

แล้วก็ตามพรบเกี่ยวกับการจัดหางาน
โทษมันคุกสิบปีเลยครับ
ก็เดี๋ยวให้ทางตำรวจเขาดำเนินการครับ
เราเราเราจะตามตัวเขาเจอไหมเนี่ยหรือว่ายังไงฮะ เขาก็ไม่ได้
เขาก็ยังอยู่นี่ครับเขายังติดต่อกันได้อยู่นะครับ

ไม่เกินความสามารถของตำรวจไทยครับ
โอกาสในการได้ได้เงินคืนคิดว่ายากง่ายยังไง
ส่วนเงินนี่ก็เดี๋ยวต้องรอทาง
เราก็ต้องพึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ อืม
ก็อยากให้ได้คืนทุกคนนะครับเพราะว่าแต่ละคน เดือดร้อนกันหมดเลย ใช่ใช่
ถ้าจะดูพฤติกรรมของกลุ่มคนทั้งสี่คนนี้

เพราะถ้าคุณ เช็คไป ที่ โรงแรม ที่บอกจะพาไปทำงาน ใช่ครับ ไม่ยาก มันเช็คกันง่าย ครับ
หรือสวนที่ญี่ปุ่นที่บอกจะพาไปทำงาน

ตัวเครื่องบินบอกจะเดินทางวันนั้นวันนี้ถ้าไม่มีอยู่จริง

ถ้าเกิดไม่ได้เงินคืนกันเป็นยังไงฮะเนี่ย

ก็ต้องทนใช้หนี้ต่อไป
เดิมก็ลำบากอยู่แล้วกะว่าจะ ลืมตาอ้าปากใช่ค่ะ

เผลอเอาที่ไปจำนองกันใช่ไหม

ถ้าเขาฟังอยู่ นี่ติดต่อกันได้ล่าสุดเมื่อไหร่ไหมฮะเนี่ย

ส่งว่ายังไงฮะ

แจ้งไปแล้วนะมาตามกำหนดนี้นะ
แต่ซึ่งซึ่งเขาพูดไปเพื่อที่จะให้เรา
หยุดหยุดตรงนี้ก่อน
แล้วเขารู้ไหมวันนี้เราไปแจ้งความ

น่าจะรู้แล้ว นะเพราะว่าพวกหนูมีมีการส่ง ข้อมูลอยู่อืมอืม
อย่างอย่างการที่เขาพยายามนัดตลอด

ให้เขารู้สึกว่าทำให้ในทางกฎหมายว่า
เขาไม่ได้โกงนะ เขาก็ จะ จ่ายไงอืมใช่ ถูก ต้องครับ

ก็ต้องไปฟ้องร้องกันเอาเงินคืนกันเอง

คือถ้าคุณหลอกลวงมาตั้งแต่แรกไม่มีการจองตั๋วเครื่องบินอะไรตรงนี้มันชัดอยู่แล้ว

ก็สามารถที่จะจับกลุ่มดำเนินคดีได้

คมนะฮะ อืมมีอะไรอยากฝากบอก ถ้าบอกถึงเขาได้หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเรา ครับปคมครับ อ๋อ อยากฝาก
ทำตามสิ่งที่เขาพูดคือคืนเงินให้กับทุกคน ทุกคนก็เดือดร้อนกันไปกู้หนี้ยืมสินมา
เพื่อจะมาหาเลี้ยงครอบครัวแล้วเขาทำแบบนี้คือแบบ
อืมมันเหมือนไม่ใช่คนอะพี่ขอเงินคืนกันทุกคนด้วยค่ะ
ถ้าเอาเงินมาคืนเนี่ยมันก็เป็นการผ่อนหนักเป็นเบานะครับ
แล้วก็เวลาศาลลงโทษเนี่ยก็อาจจะเป็นเหตุให้ ลงโทษสถานเบาได้ครับ อ่า
เอาละฮะท่านผู้ชมครับ ล่าสุดเนี่ยทางคุณปูเป้
เขาบอกเขาไม่ขอพูดคุยผ่านทางรายการก็แล้วกัน
แต่ให้ข้อมูลฝากบอกถึงทุกท่านด้วย
บอกเรื่องนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับปูเป้นะ
เป็นเรื่องของบริษัทมีข้อผิดพลาดหลายส่วน
ล่าสุดทำข้อตกลงคืนเงินกันแล้ว
แต่ทางผู้เสียหายไม่ยอมรับเงินคืนเอง
ไม่ยอมรับเองน่าจะหมายถึงข้อตกลงที่ไม่ยอมรับเอง
ปูเป้บอกเป็นแค่ตัวกลางไม่ประสงค์ให้เปิดเผย
ตัวชื่อเขาหรือว่าตัวหน้าตาอะไรของเขาเพราะเขาจะเสียหาย
แล้วใครทำให้เขาเสียหายเขาจะฟ้องกลับด้วย

ใช่ค่ะก็เขียนสัญญากันขึ้นมาแล้วว่าวันที่ยี่สิบ
จะจ่ายเงินโอนเข้าบัญชีแต่พอถึงวันที่ยี่สิบ
คุณสุภาพรบอกข้อตกลงมันเกินกำหนดแล้วด้วยซ้ำ
ใช่ ใช่ที่เราเขียนสัญญากันขึ้นมา

ตอนนี้สิ่งที่เราต้องการที่สุดคือต้องการเงินคืน

ฝากพี่ตำรวจด้วยหรือว่าทางคุณปูเป้หรือใครก็แล้วแต่
ยังไงถ้าไม่ได้ตั้งใจหรือไม่ได้หวังว่าจะทำอะไรอย่างนั้นจริงเนี่ย

อย่างนี้ต้องเสียดอกเบี้ยเงินกู้อะไรกันอีกนะฮะ

ท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง